มาดูกันต่อกับพี่หญิงนะคะน้องหญิงทิติการค่ะ
โอ้โหเป็นสาวใต้เพลงฮิตอสงไขยไง
คุณผู้ชมล่าสุดค่ะนางโพสต์ภาพนี้แหละค่ะ
หลายคนก็เมาส์มอยบอกว่าเอาตรงตกอับหรือเปล่า
โพสต์ขายที่ ดงที่ดิน ตลอดเออคืออย่างนี้ไปเจอหญิงล่าสุด โฉนดเพียบเลยอะ
บอกว่าที่ดินที่เชียงใหม่เนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยตรงแดงเนี่ยค่ะ
ไม่เกี่ยวกับคุณไก่เกยอะไรนะคะไม่เกี่ยวนะคะ
นี่เขาจะขายคุณผู้ชมซื้อปกติเนี่ยราคาสิบหกล้าน
ขายแค่สิบล้านแต่ต้องซื้อภายในปีนี้เท่านั้น

อร์ทแต่ด้วยว่าเขาอาจจะไม่สะดวกที่จะไปอยู่ที่นั่นแล้ว

แต่ว่านั่นแหละค่ะตกลงตกอับหรือเปล่า

มีคนติดต่อมาเยอะเลย คือหญิงบอกหญิงบอกไปเลยว่าภายในปี หกสอง เนี่ยค่ะเหลือเหลืออีกไม่กี่วันเนาะก็คือ สิบ ล้านบาทถ้วน แต่ถ้าแต่ถ้าปีหน้าก็คือที่ดินหญิงจะขอขายที่ราคาเดิม สิบหก ล้าน ซึ่งตรงนี้เนี่ยหญิง
มองว่าถ้าใครที่เล่นที่ดินแล้วรู้ว่าที่ดินตรงนี้มีมูลค่าและที่ดินมันขึ้นทุกปีทุกปีอยู่แล้วนะคะคนที่เขาแบบ เขาพร้อมอะเขาต้องต้องมองเห็น

ตกใจว่าหญิงตกอับเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หญิงอะโพสต์ขายมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าเราไม่มีเวลาไป
จริง ๆ มีกินมีใช้ไปวันๆ นะคะก็ไม่ได้ตก

ไทยรัฐรวยมากนะคะก็นี่เลยซื้อ